คุณเคยไหมคุณเคยไหมคะคุณชนะ
อยากลองทำอะไรที่มันที่เรายังไม่เคยทำ
อยากลองทำอะไรที่มันท้าทายดูบ้างและยังไม่เคยทำ
บางทีไม่ใช่แค่เรานะสัตว์เองเขาก็อยากลองอะไรที่มันท้าทายเหมือนกันแหละ
ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ โอ้โหหน้ายู่มาแล้ว

อุ้ยไปแล้วอะ มือกาวมากเลยนะ
คือจะบอกให้นะว่าทำขนาดนี้แล้วเนี่ย
เจ้ามนุษย์ยังไม่ยอมจอดอีก
คือจังหวะคุณลองคิดจังหวะที่มือหลุดไปแล้วข้างหนึ่ง
เหมือนแบบเฮ้ย
แล้วก็เหลืออยู่มือแบบสามข้างอะ

มนุษย์เอ้ยจอดเถอะจกไม่ไหว

ไม่ไหวจอดเถอะ

แต่รู้อย่างเดียวอย่าไปเกาะรถแบบนี้อีกนะอันตราย

โอ้ต้องหายใจลึกผ่อนคลายผ่อนคลาย
แต่ว่าพอมาเจอเรื่องเราเนี่ย

เรื่องของคุณแม่บ้าง เหมือนกับเรื่องนี้
เหมือนกันคุณคุณแม่ส่งขนมมาให้
แล้วก็ดีใจจะได้ขนมสุดอร่อยใช่ไหมคะ

พูดเลยว่า

คุณดูดีเนี่ยดูดี
มันเป็นโดนัทแบบไหนครับ

คือสภาพมันดูตอนแรกเนี่ยอาจจะดูไม่ออกเลยนะ
แล้วกว่าจะขนส่งถึงที่เนี่ยมันก็ต้องผ่าน

ใช่พอถึงมือคนรับแล้วเป็นยังไงล่ะคะ
แต่ว่าเอาล่ะคุณแม่ส่งมาให้ทั้งทีคุณลูกก็ต้องทานนะคะ

เพราะเดี๋ยวยังไงมันก็ไปรวมกันในท้องอยู่ดี เอาจริง
เอาจริงถ้าคุณแม่เขาทำอะไรให้ส่งอะไรมาให้แล้วคุณไม่กิน
มีเรื่องนะ อันนี้เรื่องจริง